สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีกลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะครับ
มาดูอุบัติเหตุที่โอ้โหเกือบทำให้นักเรียนเป็นสิบเสียชีวิตนะ
แล้วนักเรียนเนี่ยที่อยู่ในรถกระบะคันนี้เนี่ย

แล้วอีกสองรายเนี่ยก็เจ็บค่อนข้างหนักเลยนะคะ
มีนักเรียนกระเด็นตกจากรถด้วยคุณผู้ชม
อุบัติเหตุนี้นะคะเกิดขึ้นที่ถนนสุขุมวิทย์บ้านหนองม่วงตำบลไม้รูด
อำเภอคลองใหญ่นะคะที่จังหวัดตราด

เขาไปถูกรถบรรทุกดินเฉียวชน
ซึ่งสภาพรถเมื่อกี้จะเห็นเลยนะด้านข้างขวาเนี่ยของรถกระบะ

ยังมีดินกระเด็นอยู่ที่ด้านหน้ากระจกรถแบบนั้นเลย
อย่างที่บอกมีนักเรียนได้รับบาดเจ็บกว่าสิบรายนะคะ

กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานจังหวัดตราด
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ห่างกันไปสักประมาณหกสิบเมตรค่ะ
ไปเจอรถบรรทุกหกล้อบรรทุกดินเนี่ยมาเต็มคันรถเลย

สภาพของรถบรรทุกดินเนี่ยอย่างนี้เลย
คือพลิกตะแคงอยู่กลางถนน
ดินที่บรรทุกมาก็ตกเกลื่อนอยู่บนถนนเลยนะคะ
คนขับรถเหรอคะไม่อยู่ค่ะหนีไปแล้วค่ะ
ทางด้านของคนขับรถรับส่งนักเรียน
ชื่อว่านายพิสิทธิ์ชัยเทวาอายุสี่สิบปี

เขาเนี่ยขับรถนักเรียนจะไปส่งนักเรียนที่บ้าน

ขับจี้ท้ายรถเขามาตลอดทางเลย
ก่อนที่รถบรรทุกเล็งจะเร่งเครื่องแซงด้านขวาขึ้นมา

ก็เลยเฉียวชนรถนักเรียนนี่แหละ

เขาบอกพยายามจะประคองรถแล้วนะ
แต่สุดท้ายมีนักเรียนตกรถบาดเจ็บค่ะ
ตำรวจเนี่ยตอนนี้บอกว่ารู้ตัวแล้วนะ

รับเหมาก่อสร้างใกล้แถวที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ติดต่อบอกนายจ้างให้พามามอบตัวแล้วนะคะ

เพราะกลัวจะถูกญาติผู้บาดเจ็บรุมทำร้าย
ตอนนี้นักเรียนที่บาดเจ็บอาการปลอดภัยค่ะ